เราจะไปกินข้าวโอ้โหปัญหาเกิดถ้าไปกันเยอะ
เพราะว่าแต่ละคนมากคนก็มากความ
ใช่ก็บอกแล้วให้เลี้ยงจบ เวลา

เที่ยงนี้กูจะกินอะไร คิดไม่ออก คิดไม่ออกอะเอาอะไรดี

งั้นไปร้านนี้ครบจบในที่เดียวครับ
ร้านนี้เลยฮะพาไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวยายติ่งริมถนนสนามบิน อยู่ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
เมืองสองแควร์เนี่ยถามว่าทำไมนี่มันร้านก๋วยเตี๋ยวมันจะครบจบประเด็นนี้ยังไง

ปะโถเอ้ยที่นี่เขามีครบหมดทุกอย่างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ร้านเนี้ยเป็นของคุณพี่กฤษณะหลินศรีเป็นอดีตเด็กเสิร์ฟบนเรือสำราญที่ได้รับผลกระทบ
นี่ครับเป็นของคุณพี่คนนี้นะคุณกฤษณะนะเขาได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าจนถูกเลิกจ้าง
คุณพี่กฤษณะเลยตัดสินใจกลับบ้านเกิดมาเปิดร้านอาหารขายร่วมกับเพื่อนซึ่ง คุณยายของเพื่อนคนนี้เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว ซึ่งร้านของคุณยายของเพื่อนที่รู้จักเนี่ยเป็นร้านขวัญใจของคนพิษณุโลกเลย ร้าน ก๋วยเตี๋ยวยายติ่ง
ใครก็รู้จักผมเองไม่รู้จัก

แต่ถ้าผมมีโอกาสผมจะกลับไปกินให้ได้ยายติ่งใจเย็นนะใจเย็นนะคือคุณกฤษณะและผองเพื่อนเขาบอกว่าใช้สูตรก๋วยเตี๋ยวของคุณยายเนี่ยในการขายก็คือขายชามละสิบสองบาท
นี่คือเมนูหลักของดีของเด็ดที่ร้านนี้ทุกคนต้องสั่งมีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างน้ำใสน้ำตกมีหมด
นอกจากนี้ใครอยากกินขนมจีนมีราคาเริ่มต้นสิบสองบาทน้ำยากะทิน้ำยาป่าน้ำเงี้ยวแกงเขียวหวานน้ำพริกส่วนผักหยิบไปเลยแบบ ไม่อั้นไม่อั้น
โอ้ยน่ากินอะ น่ากินเนาะ แล้วถ้าใครยังไม่จุใจกินอย่างอื่นด้วยไหมเล่า
มีเมนูอย่างอื่นนะครับนี่ข้าวผัดกะเพรารสเด็ดโอ้โห
หรือจะกินข้าวผัดแบบคลาสสิก ข้าวผัดไข่ธรรมดานี่แหละ คือ ฉันชอบ ดีดี
ก็ยี่สิบบาททุกจานอาหารตามสั่งทั่วไปหรือใครจะแบบสายแซ่บ
เอานี่ไหม ยำ นี่เลยครับเมนูยำรสเด็ดที่ใช้น้ำปลาร้าสูตรเฉพาะ อะไร ยำก็มี
ขายในราคาที่ถูกมาก จานละยี่สิบบาท ย่อมเยาเหรอ
ยำแซลมอนเนี่ยนะ ใช่ทุกยำเลยยี่สิบบาทไปสั่งกันเถอะ
แล้วยังไงต่อรู้ไหมกินของคาวแล้วต้องตบท้ายด้วยของ
หวาน นมถ้วย นี่เลยนมถ้วย นมถ้วยถ้วยละห้าบาทอะ มีทุกอย่างเลยร้านนี้
เออเพราะฉะนั้นเวลาคุณไปกินข้าวกับใครกับ เพื่อนกับฝูงหรือกับคนที่คุณรัก ค่ะ
คุณคนหนึ่งอยากกินก๋วยเตี๋ยวอีกคนอยากกินข้าวอีกคนอยากกินขนมจีนอยากกินยำอะไรก็ว่าไป
ไปได้ ครบเลย คุณไปร้านนี้เลย คุณอยากกินอะไรคุณเลือกเอาเลย
ดิฉันไปนะว่าแต่คุณเลี้ยงไหม อ้าวเดี๋ยวอีกแล้ว ลำบากเงินในกระเป๋าผมอีกแล้ว
เอางี้ละกันใครอยากจะไปก็เชิญไปกันเถอะร้านเนี่ยนะฮะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์
ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นโทรไปสอบถามเส้นทางก็
แปด สาม เจ็ด เอาจริงๆร้านนี้ไม่น่าหายากเพราะว่าอยู่แถวทางเข้ากองบินสี่สิบหกก็เป็นเส้นทางหลักอยู่แล้วในการไปทางสนามบินตรงกองบินตรงนั้นนะครับ

ก็บ้านคุณไงพิศนุโลกหวังว่าคุณจะแบบเออ
เวลาเราไปคุณจะเป็นเจ้าบ้านในการแบบรับรองแขกนะคะ
งั้นถ้ามีเวลาอย่าไปบ้านผมผมเกรงใจคุณ